วันที่ สิบสาม มิถุนายน ครบรอบการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

ได้มาสองกลุ่มตัวเลขอีกแล้วนะคะและ
เมื่อวานี้ก็มีทั้งงานทำบุญมีทั้งงานคอนเสิร์ต
นอกจากนี้ค่ะแฟนตัวเลขไม่พลาดแน่นอนนะคะ
มีวิธีการเอาตัวเลขให้กับแฟนที่ไปร่วมงานสองวัดเมื่อวานนี้
เอาพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะช่วงเช้าค่ะ
ช่วงเช้าที่วัดภาษีเอกมัย
ไกรสอนแสงอนันต์และเพชรพุ่มพวง
เดินทางมาทำพิธีบวงสวงแบบพราม
หน้าหุ่นแม่พึ่งตั้งอยู่ที่สาราค่ะ
มีป้ายทะเบียนแขวนไว้ด้านหน้านะคะ
บอกว่าบ้านพุ่มพวง ห้าสิบเอ็ดทับสิบ
โดยมีหุ่นที่มีการเปลี่ยนชุดใหม่ใส่สีเขียว
มีหน้ากากอนามัยเข้าชุดกันด้วย
จากนั้นทำพิธีจุดทูปเชิญดวงวิญญาณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

แล้วค่ะแล้วจากการจุดน่ะ ปรากฏเลขจากธูป
เขาบอกครั้งนี้มันชัดเจนผิดปกติเขาบอกหลายคนอึ้งเลย มันชัดขนาดเนี้ย ให้ดูกันเอาเอง ที่ทูบที่ทูบ เลขอะไรล่ะ ที่ทูบใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่พึ่งไม่เคย นี่นี่นี่นี่อะไรฮะ
ข้างบนเลขอะไรฮะผมเห็นเป็นห้าสามเก้า อ่าแม่
แม่พึ่งไม่เคยให้เห็นตัวเลขชัดเจนขนาดนี้มาก่อน
ปกติมันก็จะเลือนลางบ้างอะไรบ้างแต่เนี่ยเรียงกันแบบนี้เขาบอกชัดมาก
อันนี้คือชัดมากจริงนะแต่ตัวบนกับตัวล่างไม่ค่อยชัดนะ

ส่วนใหญ่จุดเสร็จจะกลายเป็นผงทูบทันทีเขาบอก
แต่เนี่ยยังตั้งอยู่แบบนี้ ทางพ่อพรามบอกว่าปีนี้แม่ใจดี
สงสารคนโดนพิษโควิด เลยให้เลขมา เออนะคะ อ๋อ ชัดมาก
จำได้กันแล้วใช่ไหมไปเรื่องอื่นเลยนะ
ต้องบอกว่าเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะคะหลังจากเสร็จสิ้นทุกพิธีค่ะ
สามีแล้วก็ลูกชายจะต้องเสี่ยงเซ็มซี
เพื่อให้แฟนเพลงของแม่พึ่งเอาไปเสี่ยงโชค
แต่ปีนี้เปลี่ยนวิธีนะคะคุณเพชรพุ่มพวง
ไม่ได้เสี่ยงเซียมซีเปลี่ยนเป็นจับตัวเลขจากหายโบราณ
ซึ่งตั้งไว้ที่หน้าหุ่นแม่พุ่มพวง
ไปดูช่วงบรรยากาศการล้วงตัวเลขหน่อย

เขาหน่อย ออกสูงออกสูงออกสูง นี่แหละ หมาย จับดีๆนะจับดีๆนะ อุ้ยทำไมมัน
เลขได้แก่ เก้า หก เจ็ด อ่าดูกันชัดๆดูกันชัดๆ เอาเลขนี้เลยตามที่คุณไกรสอนเขาโชว์เลย
มันเขียนมาสามตัวเลยเหรอ มันจัดกลุ่มมาเลยเหรอ มาเป็นชุด

บอกว่าเลขที่คุณเพชรจับขึ้นมาเนี่ย

มันไปตรงกับเลขทะเบียนรถของคุณไกรสอน

แล้วทำไมถึงเขียนสามเลขนี้ลงไปในในบ่อนี้ล่ะ
บังเอิญนะ เออบังเอิญ คุณไกรสอนบอกว่าเมื่อเช้าแม่พึ่งนั่งรถมากับพ่อด้วยนี่เอง บังเอิญเหรอ เอามาด้วย

ประมาณนี้นะคะเอ้ามาที่วัดทัพกระดาน
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
แม้สาลาใหญ่จะปิด คือเขาปิดแหละช่วงโควิดนะคะ
คนยังไม่ได้เปิดให้ไปทำบุญกันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
คุณโอ่งสลักจิตดวงจันทร์น้องสาวของแม่พึ่งทำบุญค่ะในช่วงเช้า
โดยมีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมาร่วมตักบาทด้วย
สิ่งที่เอามาตักบาทก็จะมีแกงป่ามีน้ำพริกปลาทู
ขออภัยนะคะเป็นน้ำพริกกะปิเป็นเมนูโปรดของแม่พึ่งค่ะ
จากนั้นคุณสลักจิตได้ไลฟ์สดร้องเพลงของพี่สาวใต้ต้นไส
ซึ่งมีศิลปินสับเปลี่ยนมาสร้างสีสัน
บรรดาแฟนเพลงทั่วประเทศได้ดูกันนะคะ
ใครที่ได้ชมไลฟ์สดเมื่อวานนี้ก็ฟังเพลงเพราะกันไปนะคะ

คุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาตินะคะ
เป็นคนที่นำชักจูงคุณพึ่งพุ่มพวงเนี่ย

นอกจากจะร้องแหล่ซึ่งถึงพุ่มพวงแล้วนะคะ
แฟนเพลงยุให้พ่อวัยพฤษเสี่ยงเซ็มซีให้หน่อย
เสี่ยงเซียมซีหน่อย แฟนเพลงก็ยุบเก่ง

ศิลปินแห่งชาติทำตามคำร้องขอค่ะ

คุณเปา เลขอะไรอะไรเลย สามสี่แปดเอาบอกไปเลยกัน

สามสี่แปดเอาดูหน่อยค่ะ ว่าพ่อคนเดียว เลขอะไร

สาม เอาลูกเป่าดู

เลขอะไรคะ ตอนนี้ได้เลขสาม สี่ครับ
และเลขสี่นะคะตัวเลขแปด สามสี่แปด

เหนือสิ่งอื่นใดคุณเบานี่หน้าเหมือนจริงนะ
เหมือนเป็นคนในครอบครัวไปแล้วจริง

ไปอีกที่สถานที่หนึ่งที่บ้านค่ะ
บ้านคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะเป็นบ้านเลขที่
ในอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อวานนี้มีการจัดพิธีทำบุญถวายอาหารเพลพระสงฆ์เก้ารูป
เนื่องในวันครบรอบการจากไป ยี่สิบแปด ปีนะคะ
มีเรื่องชวนขนหัวลุกเขาบอกแบบนี้
แฟนเพลงเขาก็ไปร่วมงานบางส่วน
แล้วได้ถ่ายรูปหุ่นรูปปั้นพุ่มพวงดวงจันทร์
ปรากฏว่าในรูปค่ะมีเท้าปริศนา
และเท้าเนี่ยที่เล็บน่ะทาสีแดงด้วยโผล่อยู่หลังหุ่น
ลักษณะเท้าในรูปเนี่ยที่วงกลมให้ดูชัดเจนมากเห็นเป็นเท้าไหม
คล้ายกับเท้าผู้หญิงเขาบอกประหลาดมาก
คือหุ่นหันหน้าทางนี้แต่ทำไมเท้าถึงหันไปทางนู้น
นั่นสิเขาบอกประหลาดมากถ่ายติดมาแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปพิสูจน์ข้อที่จริง
บริเวณตู้กระจกที่ตั้งหุ่นขี้พึ่งของแม่พุ่มพวง

ปรากฏว่าพาไปดูหน่อยมีอะไรแปลกไหม
เขาบอกว่าไม่เจออะไรผิดปกตินะ
ไม่เจอชาวบ้านก็เลยเชื่อว่า
เท้าที่ทาเล็บแดงที่เห็นเนี่ยที่ถ่ายติดเนี่ย
เป็นเท้าของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ที่มาปรากฏให้เห็น
เพราะเป็นวันครบรอบการจากไป ยี่สิบแปด ปี

ค่ะ เนี่ยเขาบอกแบบ
แต่ทำไมผมเห็นเป็นเท้าคุณแม่พึ่งมีสามเล็บเนอะ

คืออยู่หลังกระจกด้วยแหละข้างหลังก็เป็นกระจกล้อมรอบ

ข่าวแรกแค่นี้มันเยอะมากแล้วนะ